คุณผู้ชมคะช่วยกันแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันหน่อย
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงเห็นข่าวบ้างแล้วนะคะ
พ่อหนุ่มคนนึงเขาบอกว่าเขาอ้วกออกมาเป็นตะปู

อ้วกแล้วตะปูออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวแบบนี้
แล้วเป็นตะปูแบบงอแล้วมีสนิมด้วย
เขาบอกว่ามันเริ่มต้นจากเขารู้สึกว่าเขาปวดท้อง

ตัวเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วงอแล้วเป็นสนิม

เขาบอกเขาอ้วกออกมาเป็นแบบนี้จริง

ใช่เขาบอกเลือดติดเลยเห็นไหมเป็นสีแดง
เขาเรียกกู้ภัยให้มาช่วยเขาเลยเชื่อว่าเขาโดนแน่เลย
มนต์ดำคุณสัยแน่เลย

เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะเพราะเกิดคำถามเยอะ

มีคนเห็นตอนคุณอ้วกหรือเปล่า
เห็นอีกทีก็ตอนตะปูนี่ไม่ได้เห็นตอนจังหวะอ้วกแบบนึกออกไหม

นี่นะคะ นายอภินันขวัญพุทธอายุยี่สิบห้าค่ะ นี่คนนี้ใช่ไหมฮะ

อยู่ไซส์งานก่อสร้างแถวอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

เห็นไหมแหมช่วงนี้โควิดสิบเก้าอะ

อาเจียนแล้วเลือดเลือดอะไรมันก็ต้องป้องกันไว้ก่อนอะ
นี่นะคะ นายอภินันคนนี้บอกว่า
ก็ผมรู้สึกร้อนวูบวาบในท้อง
แล้วก็อ้วกออกมาตอนแรกเป็นเลือดออกมาก่อน
สักพักตะปูหลุดออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวเนี่ย
เขาบอกเห็นไหมล่ะเลือดออกมาจริง
แล้วเป็นตะปูงอเป็นสนิมสี่ตัว

เขาเลยบอกว่าคือก่อนหน้านี้
เคยถูกมนต์ดำคุณสัยมาแล้ว ครับ

ก็เชื่อเหมือนกันว่าคราวนี้ก็คงโดนมนต์ดำคุณสัยอีกรอบหนึ่ง
แต่ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกับใครนะ

เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา
ไปหาข้อมูลไปหาความจริงเรื่องนี้มาให้
ไปที่หอพักของนายอภินันพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะ
ที่บอกว่าถูกคุณสัยจนอ้วกออกมาเป็นตะปูเนี่ยนะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็พักผ่อนอยู่ในห้องอะนะคะ

หายใจติดขัดเหมือนกับจะอาเจียน
ก็บอกแฟนสาวชาวกัมพูชาว่า
ขอไปนั่งที่ลานจอดรถหน่อยนะรู้สึกไม่ดี

พร้อมกับเลือดตะปูเนี่ยสี่ตัว

คนที่ดูแลหอพักก็บอกว่า

แล้วตอนที่รอกู้ภัยอยู่เนี่ยก็เห็นด้วยว่าตะปูอะค่ะคุณผู้ชม
วิ่งอยู่ตามแขนด้านในอะนะ แล้วก็วิ่งอยู่บนหน้าผาก
ด้านในหน้าผากแล้วก็มันปูดออกมาเหมือนในหนังอะค่ะ

นายอภินันบอกว่าบอกตรงตรงว่าจริงแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเชื่อนะว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริง
แต่พอเจอกับตัวมันก็ต้องเชื่อแหละ
ร้อนเนื้อร้อนตัวแล้วก็ เรารู้เลยว่าจะโดนของ
เพราะว่าเคยโดนมาก่อนครั้งนึงแล้วแบบเราลงมาข้างล่างเลย
ลงมาให้ให้คนอื่นเขาช่วยแล้วแบบไม่ทันไรก็นั่งคุยกันไปสักพักอะ
ก็แบบอ้วกออกมาอ้วกครั้งที่สองก็จะเป็นตะปู

ออกมาพร้อมกันสี่ดอก
คนทุกคนเขาก็ตกใจแล้วแบบอาการเราอะ

คือแบบ ทั้งแบบหายใจไม่ออกแบบจะวูบด้วย
ก่อนที่เขาจะมีอาการเขาปกติไหมมีแบบอม
เหมือนอมอะไรบางอย่างแล้วเดินมา
ไม่นะครับเขาเดินออกมาเขาอาบน้ำเสร็จออกมา
เขาจะไปทำงานแล้วเขาก็เดินมา

แต่คือตะปูสี่ตัวนี้ยืนยัน

มาจากปากเขาเองเลยครับ ครับ
ตอนที่ว่า เดินมาดูนะครับ อาจจะมีตะปูตามแขนตามของเขาอยู่
หอพักผมเห็นกับตาว่านายอภินันอ้วกออกมาเป็นตะปูจริงแล้วผมก็เห็นกับตาว่า
ขึ้นมา เสียดายช่วงนั้นไม่มีใครถ่ายคลิปเอาไว้
น่ะสิ นายอภินันเขาบอกว่าเขาก็เลยเชื่อว่าเขาโดนทำคุณสัยก่อนหน้านี้เคยโดนมาแล้วสองรอบ
รอบแรกที่โดนคุณสัยเนี่ยนะตอนนั้นอายุสิบเจ็ดเองอยู่บ้านเกิดที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
เคยอาเจียนเป็นเลือดแต่ตอนนั้นไม่ได้มีตะปูออกมา
ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะที่โรงพยาบาลหล่มศักดิ์
ก็เอ็กซาเรย์ร่างกายปรากฏว่าเจอตะปูอยู่ใต้ผิวหนังยี่สิบเจ็ดตัว
เขาบอกว่าเขาไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลนะแล้วเจอตะปูอยู่ใต้ผิวหนังยี่สิบเจ็ดตัว
พ่อกับแม่พาไปหาร่างทรงให้ถอนตะปูออกมา
ก็ไม่ได้ให้คุณหมอเอาออกมาให้ไปหาร่างทรงเอาตะปูออกมา
ก็จำได้ว่าพอทำพิธีเสร็จก็อาเจียนออกมาเป็นตะปูยี่สิบเจ็ดตัวจริง
ร่างทรงบอกว่านี่แหละ ถูกคุณสัยแน่
ก่อนหน้านี้สองเดือนเป็นวันพระใหญ่
มีคนงานเห็นเงาดำใหญ่เลยคล้ายกับผู้ชายตัวสูงๆใหญ่ๆนะ
เหมือนกับเป็นผู้ชายแก่สูงแบบสูงถึงหลังคาในไซส์งานก่อสร้างอะ
เห็นเป็นเงาแบบนี้ พอกลับมาถึงห้อง อาเจียนอีกแล้ว อาเจียนเป็นเลือด
และมีตะปูออกมาอีกแล้ว สองตัวตอนนั้นไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะกลัวไม่มีใครเชื่อ อืม
ก็ไปหาพระรดน้ำมนต์แล้วก็หาย
นายอภินันบอกว่าผมก็กลัวนะที่ผ่านมาผมไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่เคยมีเรื่องกับคนมีวิชาอาคมที่ไหนด้วยแต่ทำไมผมอ้วกออกมาเป็นตะปูตั้งหลายรอบแบบนี้ ที่ย้ายมา
มุทรปราการอะ ครั้งแรกเลยโดนรอบนั้นนะสองดอก ย้อนกลับนานไหมครับกี่ปี ก็ไม่ถึงปีครับเพิ่งจะสองเดือนก่อน แฟนเราก็เป็น ชาวต่างชาติถูกไหม แฟนแต่ว่าแฟนแฟนแฟนก็ไม่ อืม แต่ว่าแฟนแฟนเราก็ไม่ทราบถูกไหม เราก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครหรือว่า ใช่ครับ แฟนแฟนเพิ่งเพิ่งจะมาคบครับ ครับ ก็

ก็แปลกใจอยู่ อาจจะเป็นแบบ ในด้านแบบอดีตชาติด้วย
ก็นายอภินันบอกว่าผมไม่ได้สร้างเรื่องสร้างกระแสคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ ครับ
ที่แขนของพ่อหนุ่มคนนี้แล้วที่มีอะไรแบบเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวหนังอะเนี่ยเนี่ยภาพเนี้ย
เขาบอกว่าที่ว่ามีคนเห็นมันปูดปูด ดิ้นไปดิ้นมา เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เนี่ยคุณผู้ชม
มันเป็นรอยร่องรอยทั้งนั้นแหละที่มันเกิดขึ้นอะเหมือนเราดูในหนังนะ

เวลาในหนังพวกคุณสัยเวทมนต์มนต์ดำอะไรที่ว่า คนที่มีตะปูเสกตะปูเข้าไปแล้วมันจะไปวิ่งอยู่ในร่างกายอย่างเงี้ย
เราก็ต้องหาคำตอบให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนที่เจอกันเขาไม่ได้ถ่ายคลิปกันเนอะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะบางคนก็บอกมีจริงบาง
คนก็บอกจะจริงได้ยังไงไม่เชื่อหรอก ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมของแต่ละคนจริงๆค่ะ แฟนสาวของชาวเอ่อ ครับ
แฟนเธอเธอเพิ่งคบหากับนายอภินันได้ไม่กี่สัปดาห์
มาอยู่ด้วยกันสองสามวันก่อนนี้เอง หลายกระแสบอกว่าเพราะเธอหรือเปล่า
เธอบอกแบบนี้หลายกระแสบอกว่าก็เธอเป็นชาวกัมพูชา
อาจจะเป็นแฟนเก่าเธอทำคุณสัยหรือเปล่า เธอบอก ครับ
อย่าพูดแบบนี้นะมันไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับเธอนะ
ก่อนหน้าที่จะตกลงคบหากันกับนายอภินันน่ะ เธอก็บอกว่า
เคยบอกกับเธอแล้วนายอภินันเคยบอกแล้วว่า
เคยโดนมนต์ดำคุณสัยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้วโน่น
เคยโดนมาบ่อย ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ก็เคยโดนเหมือนกัน
เธอบอกว่านายอภินันบอกเธอตลอดแล้วเธอก็บอกเลยว่า
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับวัยเบนเจอร์เพศหรือเปล่า อืม
นายอภินันอายุยี่สิบห้าพอดีครับก็เลยโดนคุณสัยอีกรอบหรือเปล่า
บอกไม่แน่ใจนะแต่อย่ามาพาดพิงเธอนะว่า
เธอเป็นชาวกัมพูชาอดีตแฟนหนุ่มของเธอ
ทำคุณสัยใส่นายอภินันหรือเปล่าเธอบอกไม่จริงอะไม่เกี่ยว

พี่เป็นคนกัมพูชาถูกไหม มันความเชื่อคนไทยคือมันมีความเชื่อเรื่องอ่าของเขมรมันจะแรงอะไรเนี่ยมันมันมันเกี่ยวกับตัวเราด้วยไหม เออ ใช่ค่ะ เกี่ยวกับตัวเราเหรอ
ว่าคนที่แฟนเก่าพี่อาจจะมาทำของใส่เขามีมีส่วนไหม ไม่ ไม่เพราะเพราะว่าไม่รู้ ที่ผ่านมาตัวของต้นกล้าเขาเคยมีไป
กับใครไหม อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าเราเพิ่งคบกันเพิ่งเพิ่งเจอกันเนี่ย

เพิ่งอาทิตย์เองเดี๋ยวก็เพิ่งมาอยู่นี่สองสามวันเองมาพักก่อนเนี่ย

เขาบอกว่าเราเป็นคนโดนของง่ายโดนตั้งแต่อายุสิบเจ็ดมา
เดี๋ยวตอนนี้สามรอบแล้วแต่อายุยี่สิบห้านี่มันต้องโดนอีกรอบนึง

เขาก็บอกแล้วเขาก็บอกก่อนใช่ก่อนหน้านั้นแล้ว

คือเขาบอกเขาเคยไปโรงพยาบาล ไปหาหมอเอ็กซเรย์บอกมีตะปูจริง ท่านผู้ชมหลายท่านก็เลยส่ง ค่ะ ใช่ค่ะ

มาบอกแม่อยากเห็นฟิล์มเอ็กซอเรย์เหลือเกิน

ท่านก็บอกว่าเคยเจอกับตัวเองก็มีนะฮะ

ที่ส่งข้อความเข้ามาทางไลน์ที่หน้าจอหรือว่าที่เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยนะครับ
แต่หลายท่านก็บอกโอ้โหหาหมอเถอะไปหาหมอเถอะ
เป็นแบบนี้มันแม่มันจะจริงเหรอ อืม

เอา อาจารย์โอก่อนอาจารย์โอเทพนิมิตรเป็นอาจารย์ศักยันต์ชื่อดังในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ

ไปหาเพื่อให้สวดแก้คุณสัยให้
อาจารย์โอเนี่ย พอไปถึงเนี่ยนะครับก็ดูดวงชะตาตามวันเกิดดูลายมือของนายอภินันก่อน
แล้วทักเลยบอกว่านี่อภินันนี่เกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่ออายุสิบห้าใช่ไหม
นันบอกใช่ผมเคยหัวใจแบบหัวใจ ล้มเหลวเฉียบพลันเกือบตายมาแล้ว
อาจารย์โอขอให้นายอภินันถอดเสื้อนะครับแล้วก็เครื่องรางของขลังที่มีใส่ติดตัวเนี่ย
ให้เอาออกให้หมด แล้วก็เริ่มสวดคาถา นี่ฮะ ให้ถอดเครื่องรางของขลังออกด้วย
ก่อนจะสวดคาถา แล้วก็พรมน้ำมนต์ไปรอบๆตัว นี่นะฮะ ระหว่างทำพิธีเนี่ย
ที่ผู้สื่อข่าวของเราตามไปดูเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ
นายอภินันแบบจะมีอาการแบบแปลกเกิดขึ้น หายใจเข้าออกแบบแรง
แล้วถี่ขึ้นเรื่อยแล้วร้องออกมามีเสียงคล้ายเสือ

ท้ายนะครับอาจารย์โอเทพนิมิตรบอกว่านายอภินันไม่ได้โดนทำคุณสัย
แต่มีอาการแบบนี้เพราะว่านายอภินันเคยผิดครู
หรือที่เรียกอีกอย่างก็คือเป็นอาถรรพ์ของคนที่ละเมิดกฎข้อห้ามของครูบาอาจารย์
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
รวมถึงคนที่ชอบเรียนสายเวทแต่ไปทำผิดขั้นตอนของมันเลยย้อนเข้าตัว
นี่ฮะอาจารย์โอบอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งวันเนี่ยฝัน เห็นว่ามีชายคนนึงมาที่ตำหนัก
มาให้ช่วยรักษาเพราะไปทำผิดครูจนถูกของเข้าตัว
ในฝันผู้ชายคนนี้มีจุดเด่นคือมีไฝอยู่ใต้อวัยวะเพศ
ฉันไม่เห็นว่าเขาโดนของมาแต่รู้ว่าเหมือนเขาปิดโกรมา
Kau. ที่ว่ามันเป็นตะปูออกมาจากปากของ
น้องเขาแล้วก็อ้วกเป็นเลือด อันนี้มันบอกได้ไหมว่าเป็นศาสตร์จากไหนใครเป็น
ถ้าหลักความจริงถ้าสมัยก่อนก็บอกมาจากสายเขมร
แต่หลักความจริงอาจารย์โอไม่เคยเห็นเห็นคนฮวกออกมาเป็นตะปูจริง

หลังจากนี้อาจารย์ในฐานะเป็นอาจารย์อาจารย์ก็จะแนะนำน้องหรือว่าทุกคนที่เชื่อเรื่องนี้
อย่างน้อยเราเราเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วด้วยฤทธิด้วยเดชแล้ว
อย่างน้อยสิ่งที่เราไม่ลืมคือสิ่งที่สูงสุดคือพระคือพุทธนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ถ้าจะแนะนำน้องในวันนี้คือเน้นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิกรวดน้ำบ่อยๆ
แล้วก็มีสติพินิจพิเคราะห์พิจารณาปัญญาเกิดแก้ไขที่ต้นเหตุ
เอาความเป็นจริงมาแก้ไขโดยไม่ใช่ปลายเหตุ
นี่ฮะหลังจากอาจารย์โอทำพิธีแก้ของแก้คุณสัยให้เสร็จ
นายอภินันว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านฟังนะครับแต่ว่าตอนที่ มีกู้ภัยมาช่วยในซอยเก็บทรัพย์เจริญหนึ่ง
เหมือนที่คุณเขมสอนบอก แต่พอพาไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย
อยู่ดีก็หายไปแบบไร้ร่องรอย หาตัวไม่เจอ
แล้วก็เนี่ยฮะเขาก็ตามหากันจนเจอสุดท้ายเนี่ยเขาไปทางเชิงหลักศัยศาสตร์
ค่ะแต่อยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราจนจบข่าวนี้นะ
เพราะว่ามีคำตอบให้นะว่าตกลงมันคืออะไรนะ
ค่อยไล่ไป มีคำตอบให้จริงค่ะ
ฟังนายอภินันก่อนนะนายอภินันเนี่ย
เราก็เลยถามว่าอ้าวเนี่ยอาจารย์โอเขาบอกว่า
เออมันมีลักษณะอะไรยังไงบ้างไหม

เหมือนที่อาจารย์บอกไหมบอกคนที่เข้าฝันใช่ไหม

มีไฝอยู่ใต้อวัยวะเพศอะไรอย่างนี้เขาบอกเขาก็มีตำหนิอะไรอยู่

เหมือนที่อาจารย์โอทักนะครับ พอทำพิธีให้ก็โล่งขึ้นกว่าเดิมมาก
เรื่องที่อาจารย์โอบอกว่าตัวเขาเนี่ยไปผิดครูจนถูกของเข้าย้อนหาตัวเนี่ย

เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่อาศัยอยู่ที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ

เขาเป็นคนหล่มศักดิเพชรบูรณ์แต่ตอนนี้มาอยู่ที่สมุทรปราการ
ตอนนั้นเขาเคยเป็นร่างทรงของฤษีปู่เจ้าสมิงขาว
เคยเข้าพิธีรับขันมาแล้วแต่สุดท้ายทำผิดคำพูดของครูบาอาจารย์
นายอภินันบอกว่าตาของเขาเนี่ยเป็นคนมีคาถาอาคม
แล้วชอบทำของใส่คนอื่น
ก็อาจเป็นไปได้ว่าตัวเขาจะถูกของเหล่านั้นกลับเข้ามาใส่ตัว
เพราะว่าเป็นหลานชายคนเดียวของตา
ตาผมเขาชอบเล่นของด้วยแล้วแบบเขาชอบแบบทำของใส่คนอื่นอย่างนี้
ดีขึ้นครับก็ผิดจากแต่ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนคือแบบปกติแบบเรานอนอยู่เฉยอย่างเงี้ย
ร้อนเนื้อร้อนตัวแบบอยู่ตลอดเวลาด้วย
ก็แบบเริ่มขี้คายความร้อนแล้วก็เริ่มมีเย็นขึ้นมา

เพราะว่ากู้ภัยพาไปโรงพยาบาลแล้วก็หายไปเลย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริง
หลายท่านบอกว่าเคยได้ยินนะเสกตะปูเข้าท้อง
หลายท่านก็บอกว่าก็เชื่อนะเรื่องแบบนี้มันอาจจะมีจริงก็ได้
เนรนแอร์จอมขมังเวศ บอกว่ามี มีจริงๆ ก็แบบ เริ่มคลี่คลายความ
เรื่องเสกหนังเสกตะปูเข้าท้องมีจริง
คนที่มีวิชาอาคมใครก็ทำได้ ทำได้กันหมดแหละ
ในอดีตเขาก็ทำกันอยู่บ่อยเสกหนังควายเสกตะปูเข่าท้องอะไรแบบเนี้ย
วิธีการนำตะปูตอกฝาโลงที่ใช้งานแล้ว มากำเอาไว้
มืออีกข้างหนึ่งกำไข่ไก่เอาไว้ แล้วก็เสกคาถา
แล้วก็เอาไปวางนอกชายคาห้ามใครไปจับ ห้ามแม้กระทั่งมองนะคะ
พอผ่านไปคืนนึงถ้าตะปูหายไปแสดงว่าตะปูอันนั้นไปเข้าคนที่อยากทำของใส่แล้ว
อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาตะปูปักเขาที่หุ่นคน
เสกคาถาไปเรื่อยถ้าตะปูซึมเข้าไปในหุ่นแล้วก็หายไปเนี่ย
แปลว่าเสร็จพิธี คนที่ถูกคุณสัยเสกหนังหรือเสกตะปูเข้าท้อง
ปวดท้องรุนแรงผอืดผอมอาเจียนออกมาเป็นตะปู
ก็บางคนก็ร่างกายรับไม่ไหวถึงขั้นเสียชีวิตก็ยังเคยมีเลยเนรนแอร์บอกนะคะ
ถ้าจะถอนของออกจากตัวทำยังไง
เนรนแอร์บอกว่า ก็ไม่ได้ยากอะไร ให้ไปหาพระหรือคนที่มีวิชาอาคม อืม
ให้อาบน้ำมนต์ดื่มน้ำมนต์ทำพิธีถอดของซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิชาไม่เหมือนกันค่ะ มัน
เก็บปวดเพราะอืดเพราะอมนะฮะบางทีมันเสกหนังเข้าท้องนะฮะมันท้องมันก็บวมบวมบวมบวมขึ้นนะครับ

วิธีการแก้มันไม่ยากหรอก

กินไม่ได้นอนไม่หลับขี้ไม่ออกก็ตายสิครับคนเราอะ
เสกหนังเพจตะปูเข้าทองนี่มีจริงครับไสยศาสตร์มีจริง
ผมได้เรียนมาผมได้ศึกษามาผมเคยทำมาแล้วแต่ยุคนี้ผมไม่ทำ
ผมรู้แต่สัจธรรมไปแล้วจะทำไปเพื่ออะไรมันบาปกรรม
ทำให้คนเกิดความวิบัติเป็นบาปกรรมแต่ว่ามันถูกศัยศาสตร์มาจริง
หรือมันกินตะปูเข้าไปฉะนั้นน่ะ มีสองแง่สองมุมครับ
ก็แสดงว่าต้องไปทำพิธีแบบที่ นายอภินันเขาไปทำอาจารย์โอเมื่อกี้แหละ
ใช่ไหม รดน้ำมนต์อะไรเนี่ยถอนของถอนของอะไรเนี่ยนะฮะ
นี่ฮะ ท่านเป็นพระลูกวัดสร้อยทองนะครับ
พระมหาภัยวันท่านบอกว่า เรื่องที่ชายคนนี้อาเจียนออกมาแล้วมีตะปู
แล้วก็เชื่อว่าตัวเองโดนคุณสัยไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง
เพราะตามหลักพระพุทธศาสนามนต์ดำคุณสัยไม่มีจริงนะฮะ
ส่วนตัวพระมหาภัยวันท่านมองว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเล่นกลหรือเปล่า

หรืออาจจะเผลอไปทานอาหารที่โดนคนอื่นแกล้ง
เอาตะปูใส่ลงไปในอาหารด้วยก็อาจจะเป็นไปได้
แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องของคุณสัยมนต์ดำเนี่ย
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าท่านไม่เชื่อนะฮะ

ถ้าถามโดยความเชื่อส่วนตัวอาตมาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะ
ไม่เชื่อเลยแหละเรื่องคุณสัยอะไรเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีพวกเล่นกลเยอะ
ที่เขาเอามาแฉกันเอาตะปูอยู่ในไข่ยังได้เลย
เอาไปอยู่ในท้องคนเนี่ยมันไม่ยากหรอกเอาไปอยู่ในไข่เอาเส้นผมเอาอะไร มันมีวิธีการทำได้ แต่ถ้ามองว่าเป็นเรื่องที่ว่าคนจะเสก
อยู่ดีเสกตะปูจากที่หนึ่งให้มันวึบหายไปอยู่ในอีกที่หนึ่งเนี่ย
อาตมาไม่เชื่อก็ต้องถามว่า
อยู่ดีๆทำไมเขาถึงเป็นคนสำคัญมาก
ที่คนอื่นจะต้องมาทำของใส่เขาเพื่ออะไร
มันมีวิธีการอื่นไหมถ้าจะทำร้ายกันเนี่ย
ไม่ต้องไปถึงกับขนาดใช้คุณสายมนต์ดำหรอก
เดี๋ยวนี้เนี่ย ถ้ามันจะแกล้งกันที่มันจะดักทำร้ายกันเนี่ย
วิธีอื่นมาทำง่ายกว่าเยอะเลยไม่ต้องไปเสียเวลาหาหมอหาคุณไสยหรอก
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าเรื่องแบบนี้หมอปลาต้องมาแล้วแหละ
หมอปลาก็มาจริงค่ะ หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาเหรอฮะ
อันนี้ ครับ โกหกเหรอ หมอปลาบอกว่า โกหก โกหกชัดๆตะปูตัวเบอเร่อเลย เป็นสนิมด้วยอืม
ถ้าคุณอ้วกออกมาเป็นตะปูจริงปากคุณไม่มีแผลเหรอ
คอคุณไม่มีแผลเหรอแล้วทำไมคุณดูสบายดีไม่มีอะไรเลย
กระเพาะลำไส้อะไรกว่าจะ หลายตัวด้วยนะ ดูตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ตั้งสี่ตัวคอเคอคุณอะปากคุณอะจะเหลือเหรอ
ถ้าตะปูแบบนี้มันออกมาจากท้องแล้วอ้วกออกมาจริง
คุณผู้ชมสังเกตเลือดเลือดข้างเห็นไหมสีแดง
ตรงผ้าเนี่ย หมอปลาบอกว่าสีผสมอาหารหรือเปล่า
ถ้าเป็นเลือดคนจริงผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งสีจะเข้มขึ้น
เหมือนเราเวลามีแผลแล้วก็แปะพลาสเตอร์ยาใช่ไหมคะ
พอเปิดออกมาสีเลือดมันจะแบบเข้มเลย
แต่เนี่ยทิ้งไว้สักพักนึงแล้วอะทำไมมันยังแดง

มันมีรอยเลือดที่พื้นวันที่กู้ภัยไปช่วย
เดี๋ยวให้ทีมงานเราเอาภาพตรงนั้นเข้ามาหน่อย
ลองดูสีใช่ไหมสีมันเข้มไหมหรือมันจะแดง
นี่ค่ะหมอปลาบอกว่า สีมันแปลกอะ

คือพอเขาโทรแจ้งขอความช่วยเหลือกู้ภัยมาถึง

แล้วคุณผู้ชมคะน้ำไหลอยู่ตลอดเห็นไหมคะ
แล้วทำไมเลือดมันไม่เจือหรือว่าละลายไปกับน้ำอะคะ
หมอปลาเขาถามมานะสีเหมือนแบบมันติดอยู่แบบนั้นเลยอะ
นี่นี่ คือมันจะติดใจนิดเดียวก็ตรงที่
แม่มีคนเขาบอกว่าผมเห็นจริงนะ
ก็ไม่รู้ตะปูมันวิ่งอยู่ที่ผิวหนังของเขา

คุณผู้ชมคะและสุดท้ายคือ เรื่องมันเฉลยแล้วค่ะ

มันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นเรื่องโกหกคุณผู้ชม

โอ้โหฟังเสียงหมอปลากับนายอภินันค่ะ
เชื่อว่าตะปูทั้งตะปูสามนิ้วสี่นิ้วเนี่ย
มันแทงกระเพาะลำไส้เน่าไปหมดแล้ว

ผมคิดว่าน่าจะเป็นอุปทานมากกว่า

น้องเขาก็ยอมรับในรายการว่า
ที่ตะปูยี่สิบเจ็ดตัวที่โรงพยาบาลที่

ก็ คือแบบ
กลัวว่าครั้งนี้จะไม่มีคนเชื่อ

ก็ไอ้เรื่องคนเชื่อไม่เชื่อผมก็ไม่รู้อืม

ข้อมูลหรือพูดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ เรากังวลถึงผล

คือเมื่อวานนี้ก็ผมก็พูดไม่ถูกอะ

คือเมื่อวานยืนยันว่า ออกมาสี่ตัวจริง ครับผม

ชีวิตเราตั้งแต่อายุสิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าอ้วกออกมาเป็นตะปูกี่ครั้ง

แต่ว่าพอมันมีสองครั้งเราก็เลยแต่งเติมเรื่องยี่สิบเจ็ดดอกให้มันดูสมจริงขึ้นมา

อ้างว่าเคยแต่ครั้งนี้ไม่ใช่
แต่เขาก็พยายามจะบอกหมอปลาว่าแต่ผมก็รู้สึกปวดท้องแปลกนะ
อาเจียนทุกวันพระด้วยหมอปลาไปดูที่บ้านผมหน่อยได้ไหมล่ะ
แต่ไอ้ที่อ้วกออกมาเป็นตะปูครั้งล่าสุดอันนี้
โกหก คือเคยบอกว่าตัวเองเนี่ย
อ้วกออกมาเป็นตะปู ครั้งก่อนก่อนสมัยนู้นอะเคย
โซเชียลก็ขุดคุยผมเหลือเกิน คราวนี้ผมก็เลย อืม
อ้วกเป็นตะปูอีกทีนี้แจ้งกู้ภัยเลยอืม
กู้ภัยมาถึงมาช่วยถึงว่ากู้ภัยบอก
พอไปถึงโรงพยาบาลหายตัวไปไหนก็ไม่รู้
ไปรดน้ำมนต์อะไรนะเมื่อกี้โอ้โหเสืออะไรมาเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหมแม่ นี่ถ้ากู้ภัยเขาเอาเรื่องขึ้นมานี่ยุ่งนะ
ใช่ ถือว่าแจ้งเหตุคุณคุณโกหกสร้างเรื่องนะ
เขาเสียเวลาที่จะไปช่วยคนอื่นไงเพราะว่าทุกวินาทีมีค่า
สำหรับคนที่เขาเป็นอะไรจริงนึกออกไหมคะ
คือถ้ากู้ภัยเขาเอาเรื่องเนี่ยคือความจริงก็ควรจะให้เป็นอุทาหรณ์
กู้ภัยควรจะไปแจ้งความเอาผิดด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ลักษณะของการทำเรื่องทำเนี่ยเขามาเห็นไหมฮ
ใส่ชุดขึ้นมาป้องกงป้องกันแบบ
โอ้โหมาช่วยกันอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมฮะ
แล้วคุณบอกตะปูทิพย์อืม
เลือดเลิศอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย
เขาเสียเวลาใช่ไหมจริงค่ะ
ก็หลังจากที่เจอหน้าเบื้องต้นแล้ว
นายอภินันเขาก็ยอมรับกับสื่อกับหมอปลานะฮะ
บอกว่าผมอุปโลกขึ้นมานะเรื่องตะปงตะปูเนี่ยนะครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาหมอปลาก็เลยไปที่หอพักที่แคมป์คนงาน
ที่สมุทรปราการ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ไปถึงทุ่มกว่านี่เองไปถึงนี่ฝนตกหนักนะฮะ
หมอปลาบอกต้องการมาพิสูจน์ความจริงว่าไอ้ที่เขาบอกว่า
เรื่องที่ผมกุเรื่องตะปูอะไรแต่ว่าผมก็อาเจียนทุกวัน
พระปวดท้องอยู่บ่อยมันเหมือนมีอะไรเนี่ยนะ
เดี๋ยวมาดูหน่อยมาพิสูจน์ให้หน่อย
เดินไปดูที่บริเวณข้างกำแพงที่หนุ่มคนนี้บอกว่าอาเจียนแล้วมีตะปูเนี่ย
หมอปลาตั้งข้อสังเกตนะครับว่าตะปูที่พบ อาจจะเป็นตะปูที่ถูกนำมาทิ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ที่ผ่านมาเคยได้ยินเรื่องศัยศาสตร์ในการเสกตะปูเข้าท้อง
โดยจะเอาตะปูตอกฝาโลงขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว มาทำเล่กลมนคาถา
แต่ก็ไม่เคยเจอใครที่แบบเสกเข้าท้องใครได้สักคนหนึ่ง
เนี่ยหมอปลาบอกว่าตะปูที่พ่อหนุ่มคนนี้บอกเนี่ยว่าโอ้โหมันออกมาจากปากเขามันมีขนาดตั้งสามนิ้วสี่นิ้ว
มันเป็นไปได้ยากที่มันจะออกมาจากท้องได้มันคงทะลุนู่นนี่นั่นกว่าจะมาถึงคอถึงปากแล้วออกมา
เนี่ยฮะก็เลยเชื่อว่าไม่เป็นความจริงอยู่แล้วนะ
หมอปลายังเดินไปที่ไซส์งานนะฮะเดินทางไปไซส์งานก่อสร้างที่ผู้ชายคนนี้ทำงานอยู่นะครับ
เขาเชื่อว่ามันอาจจะมีส่วนทำให้เกิดเรื่องแปลกอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนงานเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
อะไรที่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาเชื่อ พอไปถึง หมอปลาก็ไม่ได้สัมผัสอะไรได้นะ
ตัวเนี่ย แต่ตอนนี้ผมเข้าใจความรู้สึกน้องนะผมได้คุยกับเขาแป๊บเดียวที่ในรายการนะนะ
เขาไม่มีความมั่นใจเป็นของตัวเองเลย เขาเชื่อคนที่มีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
คือจุดเริ่มต้นมันผิดตั้งแต่ตอนอายุสิบเจ็ดแล้วว่าเมื่อตัวเองป่วยเป็นโรคปั๊บ
แล้วญาติพี่น้องพาไปดูหมอเนี่ยแล้วหมอบอกว่าโดนของ
ซึ่งตรงนี้มันอยู่ในใจเขามันจินตนาการแล้วไงแล้ววันนี้เขาไม่มั่นใจเลย
คือคนที่เห็นนั้นน่ะเห็นทิศมากกว่า ซึ่งมันก็แปลกว่าจุดที่เห็นเนี่ย
กล้องวงจรปิดไม่ติด ถ้ามีกล้องวงจรปิดติดปั๊บเนี่ย
เราเห็นเลยว่าคนที่เห็นจริงหรือไม่จริง นี่ฮะ
นายอภินันเขาก็ ยอมรับกับสื่อมวลชนอีกครั้งนะฮะ
บอกว่า คือที่ยอมออกมาพูดความจริงตอนนี้ว่าเขากุเรื่องขึ้นมา
ก็เพราะว่ากลัวจะโดนจับผิดจากโซเชียล
ก็เลยตัดสินใจยอมรับตอนนี้ซะเลยดีกว่า
จะขอโทษ เจตนาตอนแรกเราคืออะไร

ก็ไม่หรอกครับ

ก็ใช้ชีวิตแบบทั่วไปครับ

เราคิดขึ้นมาเองทั้งหมดถูกไหมครับ เราคิดขึ้นมาเอง
ครับ

จะปูหรือแฟนสาวที่บอกนี่ฉันเห็นกับตาคืออะไร นั่นน่ะสิใช่ไหม
ผมนึกว่าแม่ถ้าเราเห็นนี่
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป

เขาอาจจะเห็นอะไรของเขาก็ได้แต่ว่า

ใช่เรื่องโกหกนี่อย่าเลยจริง
เดี๋ยวนี้ชาวโซเชียลเขาเก่งมากนะคะคุณ

ใช่ไหมเพราะว่าไปแจ้งเหตุแบบนี้แล้ว
เขามากันเยอะแยะไปหมดเพื่อพาไปส่งโรงพยาบาล ใช่